คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะให้คุณผู้ชมช่วยดูนะเดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ปราจีนบุรีค่ะ
เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเกจิพระวัดดังเมืองปราจีนบุรีนะคะเขามีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้คุณผู้ชมลองดูนะเหรียญขยับเองได้เหรียญพระขยับเองได้เดี๋ยวลองไปดูค่ะ

คุณผู้ชมลองดูสิคะกล่องเหรียญพระขยับ
เนี่ย คุณผู้ชมดูไปด้วยกันนะ
โอ้โหคนที่ได้เห็นคลิปนี้ก็ตกใจนะคะ
อืม ว่าขยับได้จริงหมุนด้วยนี่นี่แบบนี้เลยค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย วัดบางกระเบาหมู่หก
ตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ครับ
สถานที่เกิดเหตุนะคะ เหตุการณ์ปฏิหารนี้ต้องใช้คำนี้ดีกว่า
หน้าติดกับประตูทางเข้าวัดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เออมันเกิด
มันเกิดอะไรขึ้นปฏิหารอะไรอย่างไร ครับ
พระจำลองอาภากโรอายุเจ็ดสิบปีค่ะ พระผู้ดูแลมณฑปประจำวัดบางกระเบาก็เลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ปกติแล้วเนี่ยนะก็จะเป็นคนดูแลพระที่อยู่ในตู้โชว์ในมนตบทั้งหมด
เมื่อวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประมาณตีสี่ครึ่งตื่นมาทำความสะอาด
แต่สังเกตว่าเอ๊ะพระในตู้โชว์ มันเคลื่อนนะ แต่ตู้ไม่มีการเปิด ครับ
ไม่มีการงัดแงะอะไรแต่พระไม่ได้อยู่จุดเดิมอะค่ะ
คือเคลื่อนที่ไปอยู่อีกจุดหนึ่งก็เลยไปแจ้งท่านเจ้าอาวาสว่า
มันเกิดอะไรขึ้นใครแอบมาเปิดแอบมาขยับขยื่นอะไรหรือเปล่า
แล้วพอเปิดกล้องวงจรปิดเห็นภาพนี้คุณผู้ชม
เหรียญพระขยับเอง อุ้ย นั่นน่ะสิ
ได้ภาพนี้มาค่ะ เหรียญพระในตู้หมุนเองได้
คนที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทุกคนไม่รู้จะตอบว่าอะไร
ไม่รู้จะอธิบายกับภาพที่เห็นอย่างไร

แล้วเราจะอธิบายยังไงว่าเหรียญพระขยับเองได้อย่างไร
แล้วขยับเร็วด้วย แล้วหมุนอย่างนี้ค่ะ

ลองให้พระจำลองท่านเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ภาพเนี่ยคนก็ยังเดินไปเดินมา เป็นไปได้ไหมที่ว่า ก็ก็เดินมาเฉยๆ
คนมันจะมาสั่นตู้ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ อ๋อตู้มันอยู่ในซอก ครับ แล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่ จนหลวงตามาสังเกตดูว่าเอ่อพระ อ๋อ สั่นสั่นไม่ได้ สั่นไม่ได้ เพราะมันตู้มันอยู่ในซอก ตู้มันอยู่ในช่องบังคับ ก็ดูแต่ข้างหน้าอย่างเดียว ตอนกลางคืน เช้ามืดอีกวันหนึ่ง
คุณผู้ชมว่ายังไงกันบ้างคะส่งข้อความมาคุยกันหน่อย

ทีมข่าวก็เลยพยายามจะสังเกตดูในตู้เนี่ยค่ะอืม
ที่กล่องเหรียญพระขยับเองได้เนี่ยค่ะ

ตู้จะเป็นสองชั้นนะคุณผู้ชม

คือตัวล็อกเสีย
ไม่สามารถใช้กุญแจเปิดได้

ต้องใช้ไขควงมาเปิดนะคะอืมจากการตรวจสอบในตู้
กล่องใส่พระไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะไร
ไม่มีร่องรอยการขูดไม่มีร่องรอยของแม่เหล็ก

ทีมข่าวของเราพยายามสังเกตดูให้คุณผู้ชม ครับ
มันมีร่องรอยการขูดของแม่เหล็กของอะไรนะชั้นล่าง
เป็นห้องว่างเปล่านะคะ คนตัวเล็กก็เข้าไปได้แหละ
แต่จากกล้องวงจรปิดที่วัดนำมาให้ดูไล่เวลาสองวันก่อน
ไม่มีคนเข้าไปที่ตู้ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะหาว่าคนแอบ
คนไปแอบขยับไปมุดอยู่ข้างใต้อะไรหรือเปล่า
คือถามว่าคนไปอยู่ในซอกในใต้ตู้ได้ไหมถ้าคนตัวเล็กเล็กอะได้
ครับแต่พอย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดไม่มีคนเข้าไปเลยเนี่ย
พระท่านเปิดใต้ตู้ให้ดูเป็นแบบนี้ ไม่มีใครมุดเข้าไป
เพราะไม่มีคนเข้าไป ไม่มีใครมุดแล้วไปเอาแม่เหล็ก
แบบเลื่อนแบบให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาไม่มี ก็เลยไม่รู้จะอธิบายภาพนี้
อย่างไรดีเออรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางกระเบาค่ะ
พระมหาสมนึกกิติโสปันโนนะคะท่านอายุสี่สิบสี่นะคะ
ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเหรียญที่นำมาโชว์ในตู้เพิ่งจัดทำ
เพื่อที่จะบุรณะอาคารรับรองผู้ปฏิบัติธรรมและเหรียญดังกล่าวนี้
ยังไม่ได้มีการทำพิธีปลุกเสกใดจะทำพิธีปลุกเสก
สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ พระที่ดูแลมนตบครับ
ก็ได้แจ้งกับท่านรักษาการเจ้าอาวาสนะคะว่าพระในตู้โชว์
ขยื่นเองได้ อืม ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าคนร้ายมางัดแงะครับก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยเห็นภาพที่เห็นพร้อมกันเนี่ยค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะรักษาการเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่า
ก็ไม่รู้จะให้คำตอบยังไงดี อืม นี่นะฮะคือถ้าดูลักษณะของเหรียญเนี่ย
เหรียญนี้จะเป็นเหรียญลักษณะของรูปพระนั่งเต็มองค์นะฮะ
แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับด้านหลังเป็นพระมหาอุด
นั่งอยู่กลางดอกบัวนะครับมีทั้งเนื้อเงินลงยานะครับ
แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ พิธีปลุกเสกเนี่ยคือปลุกเสก
เพื่อให้กับทหารตำรวจนะครับช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
จอมพลปพิบูลสงครามเป็นผู้ที่สร้างนะฮะ
เกียรติคุณแห่งเหรียญก็คือเครื่องบินฝรั่งเศสมาทิ้งระเบิด ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ
ได้รับสมยานามว่าเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกนะฮะสำหรับเหรียญของหลวงพ่อจาด
ค่ะอ่าแต่นี่เป็นเหรียญที่จะมีการปลุกเสกขึ้นใหม่ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อไขข้อข้องใจนะนะฮะ
ว่าความเป็นไปได้จะเป็นยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะไลน์ที่หน้าจอก็มีเพจเฟซบุ๊ก
ไทยรัฐนิวโชว์ก็มีนี่ฮะหมุนเร็วซะด้วยกลางวันแสกแบบนี้นะครับ
เราไปถามอาจารย์ออสครับ รองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะผู้สื่อข่าวเราเอาคลิปไปให้ดูนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าวัตถุมงคลที่ขยับเองได้เนี่ย คือถ้าจะให้ยืนยันในหลักวิทยาศาสตร์นะ
มันไม่มีอะไรที่อยู่ดีมันจะเคลื่อนที่ได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ
มันต้องมีแรงผลัก สิ่งที่อาจารย์ออสบอกว่าน่าสงสัยก็คือ ใต้ชั้นพระเครื่องอะนะ
มีแม่เหล็กหรือเปล่า อาจารย์ออสบอกมีแม่เหล็กหรือเปล่าคล้ายๆกับการเล่นกลน่ะนะฮะ อืม
สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่อยู่ใต้ชั้นนั่นแหละคือคำตอบ นะครับว่ามันคืออะไร
เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วไม่มี อะไรนะครับที่อยู่ดีๆมันจะเคลื่อนที่ได้ในลักษณะนี้
มันต้องมีแรงผลักนะแรงผลักที่ว่าเนี่ยอาจารย์ออสสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ
ซึ่ง แหล่งข่าวที่แจ้งรายงานก็บอกว่าไม่ใช่แม่เหล็กนั่นแหละที่ยิ่งน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ
การบอกเล่าจะบอกว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปข้างในได้กล่องปิดล็อกมีต้องใช้ไขควงไขนะครับ
เพื่อเพิ่มมูลค่าของ วัตถุมงคลให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ
เช่นมีเคสของการเอาพระไปวางไว้แล้วก็ยิงปืน
ปรากฏว่าลูกกระสุนปืนด้านเมื่อเอาเอาปืนไปจอดที่พระเครื่ององค์นั้น
ปรากฏว่ามันก็เป็นการเล่นกลก็คือเอากระสุนปืนลูกนั้นไปจุ่มน้ำ
ครับนะฮะแล้วก็หมายถึงว่าดึงหัวลูกปืนออกเทกระสุนดินดำออก
อาจารย์ออสก็พูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของส่วนบุคคลนะนะเรื่องนี้